ก็มีแฟนบอลไทยหลายคน

แต่สิ่งที่มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควร

อินสตราแกรมส่วนตัวของนักฟุตบอลครับ
แฟนบอลบางส่วนเข้าไปแสดงความเห็นในเชิงต่อว่า

ชนะนันป้อมบุภาและเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
ที่มีส่วนต่อการเสียประตูของทีมชาติไทยทั้งสองลูก
ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันสิบ
โดยมีทั้งคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค
รวมทั้งการด่าทออยู่เป็นจำนวนมากนะครับ

แฟนฟุตบอลเหล่านี้เข้าไปด่าทอในพื้นที่ส่วนตัว
โดยเห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่การที่เข้าไปแสดงความเห็นในเชิงไม่สร้างสรรค์
อินสตราแกรมส่วนตัวนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
อีกทั้งนักฟุตบอลต่างทำหน้าที่เต็มความสามารถแล้ว
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าในวันที่ทีมไทยชนะนะครับ
มีแต่เสียงชื่นชมทำไมวันที่พ่ายแพ้ถึงไม่ให้กำลังใจพวกเขาบ้าง
เพราะเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชีย
ความพ่ายแพ้ถือว่าไม่ได้เสียหายแต่เป็นพลังให้ได้เรียนรู้มากกว่าครับ
ส่วนนักฟุตบอลที่เคยติดทีมชาตินะครับ
ทั้งธีรเทพวิโนไทยสหรัฐอยู่เย็น
ต่างก็โพสต์ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม
โดยบอกว่านักฟุตบอลทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ

ว่าจะเป็นคุณโอ๊ตปราโมทปาธานบอกว่าทุกคนเก่งมากแล้ว

วุฒิธรมิลินทจินดาพิธีกรชื่อดังก็บอกว่า
ไม่มีชัยชนะที่ได้มาง่าย

แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นสู้ต่อไปนะครับ

ทีมชาติไทยยังมีโปรแกรมสำคัญสำคัญ

ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย

และจะเริ่มแข่งขันในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป
อีกทั้งรายการนี้จะใช้เป็นการคัดเลือกทีม
เข้าไปแข่งขันฟุตบอลเอเชียนครับ

และในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ

ที่จีนโดยอาจจะได้รีแมชกับจีนอีกครั้ง
รวมถึงมีทีมชาติอุรุกวัยเข้าร่วม
ส่วนอีกทีมหนึ่งคาดว่าจะเป็นทีมที่ได้เข้า
แข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายนะครับ

ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
โดยจะเชิญทีมชั้นนำเข้าแข่งขันเช่นเดิมครับ